ยูยี่สิบสามครับก็เดินทางไปถึงที่บุรีรามเพื่อเตรียมแข่งขันวันเสาร์นี้นะครับ
ซึ่งการสวนกลับก็จะเป็นแท็กติกที่ใช้ในการเล่นรายการนี้เป็นส่วนใหญ่
หลังจากเดินทางถึงก็ใช้เวลาฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
เน้นวิธีการยืดเส้นยืดสายแล้วก็มีแท็กติกการโต้กลับ
ซึ่งสื่อเวียดนามครับมาร่วมชมการฝึกซ้อมครั้งนี้ด้วย
เพราะว่าเวียดนามก็เดินทางไปแข่งขันรายการนี้เหมือนกัน
หลังการฝึกซ้อมโซรันยันโควิชครับหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่า
แล้วก็หาสไตล์การเล่นที่เหมาะสมให้กับนักเตะแล้วก็ทีม
เพื่อจะได้ชัดเจนในการแข่งขัน
สุดท้ายนะครับระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมปีหน้าที่จีน

สำหรับรายการนี้ครับไทยเปิดสนามเกมแรกเจอญี่ปุ่นเลยนะครับ

อยู่กับเกาหลีเหนือแล้วก็ญี่ปุ่น
ซึ่งสองทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มของไทยเหมือนกัน

อ่าส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยจะเป็นชุดเต็มอยู่แล้ว
ก็ได้วัดกันอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์แล้วครับ
เพราะว่าสไตล์การเล่นเนี่ยมันก็ยังพอซึมซับกันได้ถึงแม้นักเตะจะไม่ได้มาก็ตามในชุดนั้นนะครับ